คุณผู้ชมครับไปที่ลำลูกกาปฐุมธานีกันหน่อย
มีงูตัวเขื่องรอให้เราช่วยกันจับอยู่
เป็นงูเหลือมสามเมตรค่ะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ
มันมีคนมาสตาร์ทรถแล้วก็เอ๊ะทำไมสตาร์ทรถเท่าไหร่

เปิดกระโปรงหน้ารถดูเท่านั้นแหละค่ะอ๋อ
ผู้มาเยือนจ้าผู้มาเยือน
ดูสิ ควันขโมงเลยล่ะคุณเอ้ย
ศูนย์วิทยุกู้ภัยเมืองเอกค่ะรับแจ้งเลยบอกว่ามีงูขดอยู่ใต้ฝากระโปรงรถกระบะ
หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกา
ก็เลยประสานอาสาสมัครในเขตพื้นที่ใกล้เคียงที่มีความชำนาญในการจับงูเนี่ยเข้าไป
ก็ไปเจอรถกระบะอีซูซูสีขาวบรอนซ์นะคะทะเบียนถอถุงสอเสือสี่หกสามหกกรุงเทพจอดอยู่
ฝากระโปรงก็เปิดอยู่เผยให้เห็น โอ้ย นี่แหละจ้ะ
คู่มาอุ้ยเขาไวนะเห็นไหมคุณ เห็นไหม
ผู้มาเยือนความยาวสามเมตรของเรานอนขดอยู่บนเครื่องยนต์เลยค่ะ
อาสาสมัครก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนี่แหละจับงูจนทำได้สำเร็จ
วัดดูแล้วความยาวก็คือ สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตร สามเมตร สิบเซนติเมตรนั่นเอง
นางวรินทรจารุเสนเจ้าของรถบอกว่าอุ้ยช่วงเช้าสายตรวจรปภเนี่ยเขาจะเข้ามาสตาร์ทเครื่อง
เพราะปกติรถคันนี้ไม่ได้ใช้งานพอสตาร์ทเครื่อง
ก็เอ๊ะมันไม่ติดนะเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรแน่ๆเลย ตามปกติเขาก็ต้องเปิดดูเครื่องยนต์ที่มันอยู่ตรงใต้ฝากระโปรง
รถไงครับเปิดปุ๊บพังงะปั๊บเลย